คราวนี้ไประบาดที่เพชรบูรณ์นะฮะ ใช่แล้วค่ะทางด้าน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดออกมาเตือนประชาชนให้ระมัด
ระวังกันหน่อยเพราะดูเผินนี้ก็จะดูไม่ออก
เพราะว่าเหมือนมากคล้ายกันมากใกล้เคียงกันมาก

อื่นกันด้วยนะคะแต่ว่าให้ไปดูที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันก่อน
เรื่องของธนบัตรปลอมเนี่ยระบาดออกมาอีกแล้วถึงขั้นรองผู้ว่าออกมาเตือนเลยนะคะ
ให้ดูดีดีพาคุณผู้ชมไปดูธนบัตรเลยนี่นะคะ
เผินก็เหมือนเหมือนของจริงนะคะแต่ว่า นี่คือธนบัตรปลอม
กำลังระบาดอย่างแพร่หลาย ซึ่งมีคนพบหล่นอยู่บนถนนสายสระบุรีหล่มสัก
ก็เก็บไปให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านยาวีตำบลวังชมพูอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ล่ะค่ะ
แล้วก็ส่งมอบให้นายชาญชัยสอนศรีวิชัยนายอำเภอเมืองเพชรบูรณ์
เข้าแจ้งความตำรวจอีกทีหนึ่งก็พบว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นของกลางธนบัตรปลอมฉบับละ หนึ่งพัน บาทจำนวน ยี่สิบเอ็ด ใบ

ในอำเภอเมืองเพชรบูรณ์บอกว่าช่วงนี้ธนบัตรปลอมระบาดมากนะคะ
โดยคนร้ายได้นำธนบัตรมาจับจ่ายซื้อของตามร้านค้า
สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนให้กับพ่อค้าแม่ค้าหลายรายทีเดียว
แล้วก็ยังทำหนังสือเวียนแจ้งผู้ใหญ่บ้านและกำนันในพื้นที่
ให้เร่งประชาสัมพันธ์ชาวบ้านให้ทราบ
ป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทองต่าง
เช่นเดียวกับนายไกรสอนกองฉลาดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
ก็แนะนำวิธีสังเกตแบงค์ปลอมให้กับประชาชนได้ทราบด้วยนะ
คือธนบัตรที่พบเป็นของปลอมทำเหมือนจริงค่ะ
ทั้งมีฟอยสะท้อนแสงนี่นะคะแล้วก็พิมพ์ตราครุฑเป็นลายน้ำ
พระบรมชายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รวมถึงภาพที่อยู่ในวงกลมก็มีความคล้ายคลึงเหมือนของจริงมาก
แต่ถ้าหากว่าเราตรวจสอบให้ละเอียดรอบครอบหน่อยก็จะพบความแตกต่างนะคะ
นั่นก็คือเนื้อกระดาษบางเมื่อสัมผัสจะไม่สะดุดลายน้ำ
ถ้าหากประชาชนเหมือนจับไม่คุ้นเคยจับคร่าวไม่ละเอียดเนี่ยก็
อาจจะถูกหลอกได้โดยเฉพาะช่วงกลางค่ำกลางคืน

คุณจะสะดุดตรงลายน้ำของเขา

มันจะเหมือนนูนขึ้นมานิดนะครับ

แล้วก็ลายมันแบนมันเรียบไปเลยนะฮะ

พลตำรวจตรีสมพงศ์ทองใบผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรัง
ลงพื้นที่ติดตามคดีธนบัตรปลอมระบาด
ในพื้นที่จังหวัดตรังช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
ก็อาศัยจังหวะที่เหยื่อเผลอ
โดยเฉพาะแม่ค้าที่มีลูกค้าเยอะกำลังยุ่งไม่ทันได้สังเกตเนี่ยนะคะ
รวมไปถึงใครที่ซื้อของหลายรายการ
เพราะว่าที่นี่เป็นระบาดคือเป็นแบงค์เล็กคือแบงค์ห้าสิบเอง

ส่วนใหญ่แบงค์เล็กก็จะใส่กระเป๋าของแม่ค้าเลยใช่ไหม

แต่ถ้าเป็นแบงค์ใหญ่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยก็มักจะเอาขึ้นมาส่องไฟก่อน
ใช่แต่พอเป็นแบงค์เล็กอย่างแบงค์ห้าสิบเนี่ยนะคะก็ไม่ค่อยสังเกตกัน
และที่ผ่านมาก็ใช้จ่ายกันเยอะมากเลยนะคะ
นี่จังหวัดตรังนะก็ตรวจสอบความคืบหน้ากันไป

ทหารตำรวจเข้าจับชายหนุ่มชาวอินเดียกับชาวพม่าสองคน
ซึ่งกำลังทำธนบัตรปลอมภายในบ้านเช่าไม่มีเลขที่หมู่ห้าตำบลมะมุอำเภอกระบุรีเลยล่ะค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้ก็อยู่กลางสวนปาล์มน้ำมัน
สอบส่วนทั้งสองคนก็รับสารภาพว่า
ธนบัตรปลอมและอุปกรณ์เป็นของเพื่อนสัญชาติอินเดีย
ของอีกคนนึงที่นำมาฝากไว้ก่อนที่จะไปกรุงเทพ
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวทั้งคู่นั้นไปสอบสวนเชิงลึก
จะได้ขยายผลต่อไปเพราะว่าโอ้โหนี่ถือว่าเป็นแหล่งผลิตเลยนะคะ
ไม่รู้ว่าผลิตมาแล้วกี่ล็อตกี่ครั้งกระจายไปไหนกันบ้าง
เพราะฉะนั้นก็เตือนกันค่ะ